เอามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสองนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนคนเดินข้ามถนนรถก็ล้มตัวเองก็เจ็บ
คนเดินข้ามถนนก็เจ็บนะคะแต่ประเด็นก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์เมา
อ่าเมาแล้วก็ขี่ไปชนอย่างเงี้ยสภาพของในล่ากันทะวงอายุสี่สิบสองค่ะ
เมานะคะนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้ค่ะกลางถนนจรรยานนท์
อืมพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในล่าคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนนอืม
รถตัวเองก็เลยล้ม ด้วยความเมาเนี่ยหลับไปกลางถนนเลยค่ะ
นั่นหลับเหรอ ที่แรกผมนึกว่าตาย คือไม่ได้เจ็บหนักมาก โถ
ไม่ได้แช่งใช่ไหม ไม่ได้แช่งเนาะ ไม่ได้แช่งก็เห็นนอนนิ่งเลย
มีคนเอาร่มไปกางอะไรให้ด้วย อ๋อหลับ หลับ หลับ
ทีนี้คนเอาร่มไปกางก็เย็นสบายเลยเออเลยหลับต่อเลยไม่รู้เนี่ย
โอ้โหตำรวจสพบางประกงกู้ชีพโรงพยาบาลบางประกง
ตามตัวพยายามจะปลุกให้ตื่นไม่ยอมตื่นนอนต่อ
นี่ไงเห็นไหม เพราะมีร่มกลางให้ด้วย
นั่นพุงผมก็นึกว่าอืด ไม่ไม่ตื่นเพราะเมาหนักมากอะ
ไม่ได้เพราะเจ็บอะไรหนักเลยนะอืม เมาไหม
เราเมาใช่ไหมเมานะ
รถชนคนเดินเท้าใช่ไหม อ๋อโอเค
มันได้ด้วยเหรอ แบบนี้ได้ด้วยเหรอ ก็มันเมาไงมันไปไหนไม่ได้แล้ว
คุณเขียนมาสอน นึกว่าเจ็บหนักเนอะเห็นตอนแรกเนอะ
นี่ก็ชนคนแล้วไม่หนีไง เพราะหนีไม่ไหวไง
ใช่ฮะช่วยเขาก็ไม่ไหวด้วย ในในล่าคนนี้เนี่ย
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์มาล่ะค่ะ
ก็ชนคนเดินข้ามถนนนะคะพอรถเสียหลักก็แน่นิ่งไป
คือคนที่ถูกชนเนี่ยเขาก็ เป็นยังไงบ้าง
เฉียวนิดหน่อยบาดเจ็บเล็กน้อยเขาบอกไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
อืมไปประถมพยาบาลในล่าเถอะ ไปประถมพยาบาลคนชนเถอะ อ๋อ
คนถูกชนบอกไม่เป็นไรโดนเฉียวนิดเดียว
ล่าดูจะหนักกว่าเขานะแสดงว่ายึดหลักอย่าถือคนบ้า
อย่าว่าคนเมา ไม่ได้ต้องต้องด่าเมาแล้วขับไม่ได้
แต่อย่างนี้ไม่ได้นะ อันตรายมากนะครับ ไม่ได้